และวันนี้นะครับต้องติดตามเชียร์ทีมฟุตซอลทีมชาติไทย
เพราะว่าสถานการณ์นั้นสุ่มเสี่ยงต่อการตกรอบ
แต่แน่นอนทุกคนใจสู้และเชื่อมั่นว่าจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ครับ
นัดสุดท้ายเจอกับคีกิสถานนะครับ
ซึ่งคีกิสถานเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ
ชื่ออาจจะดูแล้วไม่เท่าไหร่ในฟุตซอล
แต่ว่าครั้งที่แล้วญี่ปุ่นนะครับ
เล่นชิงแชมป์เอเชียไม่ได้ไปฟุตซอลโลกเนี่ย
เจอคีกิสถานถล่มไป หกสอง เลยนะครับ
ปูปิสกุญซือชาวสเปนก็นำนักเตะลงซ้อมที่ไทซานสเตเดียมกรุงไทเป
เพื่อเตรียมความพร้อมในการเจอกับกีกิสถานวันนี้หกโมงเย็นตามเวลาไทย
โดยจะย้ายไปเล่นที่สนามของมหาวิทยาลัยไต้หวัน
ซึ่งไทยต้องสามแต้มเท่านั้นนะครับ
ชนะอย่างเดียวเพื่อโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ

ถานการณ์สุ่มเสี่ยงนะครับเราควรจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้
ก่อนการฝึกซ้อมปูปิสก็เรียกนักเตะนะครับ

เพื่อพูดคุยแล้วก็กระตุ้นให้กำลังใจ

เนื่องจากว่าต้องนำให้เร็วที่สุด

เพื่อลดความเสี่ยงในการที่จะโดนตีเสมอในช่วงท้ายนะครับ
ซึ่งน้องก็ดูแล้วมีกำลังใจดีเยี่ยมนะครับ
ลืมเกมเก่าแล้วก็ต้องสู้กันในเกมวันนี้

บิ๊กปอมครับคุณอริสักเบนจาสิริวัล

ก็มีการพูดคุยกันระหว่างโค้ชแล้วก็นักเตะ

ทุกคนยืนยันว่าจะสู้เต็มที่เพื่อทีมชาติไทย

จะสามารถผ่านเกมนี้ไปได้ครับ ก็มั่นใจแน่นอนฮะนะฮะเราเตรียมทีมกันมาเราทำทีมกันมาในขณะเดียวกันนักกีฬาก็ได้รับใช้
ติมาเป็นระยะเวลายาวนานมีประสบการณ์อาจจะมีคำว่า เราอาจจะเห็นเรื่องโรยอะไรอยู่บ้างนะฮะแต่อันนี้เนี่ยพรุ่งนี้มันมันจะไม่ใช่เกมแท็กติกแล้ว หรือว่าเทคนิคอะไรพรุ่งนี้เป็นเรื่องจิตใจล้วนๆเลยฮะนะฮะแล้วก็เราเราผมเชื่อว่าสิ่งสิ่งที่เราทำก็คือเราจะปลุกเร้าเขาให้ไปรบพรุ่งนี้ให้ชนะให้ได้ ตอนนี้ในกลุ่ม ดี นะครับ
ต้องชนะนะครับย้ำอีกครั้งถึงจะเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย
แต่ถ้าเกิดเสมอหรือว่าแพ้ตกรอบทันทีครับ